คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปเห็นในกลุ่ม เฟซบุ๊ก กลุ่มหนึ่งที่จังหวัดเลย
เขาโพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้เห็นแล้วเอ๊ะก็แปลกดีเหมือนกัน

เขาโพสต์เอาไว้ว่าขอใช้พื้นที่โพสต์ให้ชายที่เป็นชู้กับภรรยาของตนรู้ว่า
ตนจดทะเบียนสมรสกับภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ถ้าหากอยากแสดงความเป็นลูกผู้ชายนำสินสอดหกหมื่นบาทมาขอภรรยาตนไปเลย
จะได้ไม่ต้องหลบซ่อนอันนี้ย่อให้นะคะเพราะมันยาวกว่านี้

เอาเงินหกหมื่นมาขอภรรยาเข้าไปเลยแล้วกันจะได้ไม่ต้องหลบซ่อน

นี่เขาโพสต์เอาไว้แบบนี้โอ้โหคนไปแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์เยอะมาก
เราก็เลยตรวจสอบเรื่องนี้ดูหน่อยนะคะเพราะว่าคนพูดถึงเยอะค่ะในโลกออนไลน์
ทีมข่าวของเราได้เจอกับเจ้าของโพสต์
ผู้ชายคนนี้มีอาชีพเป็นรายเดอร์ส่งของค่ะ
เขาบอกว่าภรรยาเขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้าน
จดทะเบียนสมรสอยู่กินกันมาสิบห้าปีมีลูกสองคน
แต่เมื่อปีที่แล้วเริ่มระแคะระคายว่าภรรยาเริ่มสนิทกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
จนคุยกันเลยสามคน
ตัวผู้ชายคนนี้เจ้าของโพสต์นะคะเขาบอกเขาคุยกับภรรยาเขา
แล้วเขาเรียกผู้ชายอีกคนนึงที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาคุยด้วย
สุดท้าย ภรรยาของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโทรมา
บอกว่าเนี่ยสามีเธอเนี่ยที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไปมีความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นภรรยาของเจ้าของโพสต์จริง
เอ้าทีนี้ ก็เลยตัดสินใจ ประจานในเฟซบุ๊ก
แม่ของภรรยาก็เลยไล่เจ้าของโพสต์คนนี้ออกจากบ้านนะคะ
เลยไปเช่าหออยู่ที่เนี่ยที่เขตเมืองเลยเนี่ย
ตลอดเวลาภรรยาไปมาหาสู่ไม่บอกที่บ้านด้วย
สิบสามพฤศจิกายนก็จับได้ว่า
ภรรยากับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ชายคนนี้เขานัดหมายกัน
ตัวเจ้าของโพสต์บอกว่าผมก็อยากจะตามไปให้เห็นกับตา
แต่อีกฝ่ายรีบขับรถหนีมันยิ่งปวดใจปวดร้าวมาก
เพราะว่าเจ้าของโพสต์บอกว่าผมพาลูกไปด้วยนะ
ผมอยากจะถามภรรยาผมว่าทำไมต้องหนีลูก

รับนะคะว่าเคยตบภรรยาไปด้วย
แต่เป็นการตบสั่งสอนตบเบาไม่ได้ตบแรง
ก็ความที่ผม มีอคติอยู่ในใจอยู่แล้ว
มีความคิดอยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้

ที่ผมแค้นใจที่สุดคือหนีลูกทำไม
ทำไมเราไม่ควรที่จะต้องหนีลูกเลยนะ
แล้วหนีตามผู้ชายไปบันดาลโทษะ
ก็ตบไปต่อยไปแต่ก็ไม่หนักอะไรหรอกครับ
พอได้สำนึกส่วนเหตุผลที่ผมทำเนี่ย
ปีผมไม่เคยตบตีจับได้ชู้กี่ครั้งผมก็ไม่เคยตบตีนะ
แต่ครั้งนี้ผมทนไม่ไหวจริงเพราะว่าเราเอาลูกไปด้วย
แล้วลูกเห็นพฤติกรรมของมารดาเนี่ยของแม่เป็นอย่างนี้

เรื่องในลักษณะแบบนี้เราก็ต้องฟังความให้รอบด้าน
ฟังความทั้งสองฝ่ายมาฟังความจากฝ่ายผู้หญิงนิดนึงนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านสาวคนนี้ค่ะเธอชี้แจงความสัมพันธ์
กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนุ่มที่สามีพาดพิงว่า
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันไม่ได้เป็นอย่างที่สามีบอก
เธอแจ้งความดำเนินคดีกับสามีนะ
เพราะสิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สามีขับรถตาม
สามีเธอตบหน้าเธอต่อหน้าลูก
แล้วยังจะมาหาว่าเธอหนีลูกทำไม
แต่ที่ตัวเองตบหน้าเธอต่อหน้าลูกล่ะ
เธอบอกว่าเธอไม่ได้คิดจะไปอยู่กินกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนุ่มคนนี้เลย
ที่เขาบอกแล้วก็ไม่ได้อยากจะไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นผู้ชายคนนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าแฟนหนูเนี่ยโพสต์อย่างนี้แล้วต้องการ

ไม่แน่ใจว่ารู้หรือไม่รู้หรือยังไง เขาก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ติดต่ออะไรกันแล้ว ไม่ได้คุยไม่ได้สนใจอะไรกันแล้ว ติดใจค่ะมัน
ทำให้เสื่อมเสียเนอะ แล้วอีกอย่างก็ มันมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดทั้งหมด ทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านสาวคนนี้ก็บอกว่า

ว่าจะยังไงกันดีกับสามีของเธอ
เพราะว่าเธอก็บอกว่าสามีเธอไปโพสต์แบบนี้ก็ทำให้เธอเสื่อมเสีย
และเรื่องราวมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไปซะทั้งหมด
แล้วแต่สุดท้ายก็เธอเห็นใจลูกไง
เห็นใจลูกว่าเอ๊ะแล้วลูกจะรู้สึกยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
แต่ก็จริงแหละค่ะสุดท้ายก็เห็นใจเด็กอะเนาะ
เรื่องในครอบครัวก็เธอบอกเดี๋ยวตกลงกับกับสามีอีกทีนึงว่าจะยังไงดี ครับ